เกิดอะไรขึ้นแซคชุมแพรข้าวทิพย์ธิดาดิน บุกปลาร้าแลนด์ของพี่ไมค์
ตำส้มตำโป๊กโป๊กโป๊กติดตามกันค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกไปวันนี้แน่นอนว่าเรื่องของชีวิตคนลุกทุ่งเนี่ย
มีมาฝากคุณผู้ชมเยอะแยะมากมายเลยนะคะเริ่มกันที่สาวสวยคนแรกเลยดีกว่าค่ะ
พี่หญิงทิติการนั่นเองนะคะเขาไปฉลองรถใหม่ป้ายแดงสวยมาเลยคุณผู้ชมค่ะ
พวกเราจะรออะไรไปส่องทะเบียนกันดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยค่ะนี่แหละค่ะคือรถตู้คันใหม่ป้ายแดงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะ
เรียกได้ว่าเป็นรถคันใหม่ของพี่หญิงก็อาจจะไม่ใช่ซะทีเดียวพี่หญิงเขาก็ถ่อมตัวเนาะ
เอางี้ละกันเป็นรถของผู้จัดการส่วนตัวของพี่หญิงค่ะ
ก็ถอยมาสดร้อนเมื่อวานนี้แหละค่ะก็ยังไงก็ใช้ด้วยกันนะเขาทำงานด้วยกัน
เอาล่ะรถของผู้จัดการถอยมาไว้รับส่งทีมงานเราก็ถือซะว่าเป็นรถพี่หญิงไปเลยแล้วกันค่ะ
พี่หญิงบอกว่ารถตู้คันนี้นะคะคุณผู้จัดการนี่นะตั้งใจถอยมาไว้ใช้ทำงานค่ะ
ไปทำงานจะได้ขนทีมงานไปด้วยกันทีเดียวหมดเลย
หวังว่ารถคันนี้จะขนเงินขนงานขนมาให้พี่หญิงเยอะเลย
ปังขนาดนี้จะปล่อยผ่านเรื่องป้ายทะเบียนรถไม่ได้จริงคุณผู้ชม
รถตู้คันใหม่ใช้ลายคันนี้ทะเบียนก็คือกไก่
พี่แจ๊คบอกว่าเลขเบิ้ลเลขสวยใช่ไหม ต้องรอลุ้น
แล้วว่ากันว่านะคุณผู้ชมช่วงนี้พี่หญิงเขาปังจริงอะไรจริง
งานนี้นะมารุมมาตุ้มรุมรักหญิงทิติการเลย
คอนเสิร์ตงานละครยังไม่หมดล่าสุดขึ้นเวทีหมอลำไปเลยค่ะ
แล้วก็ขึ้นเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยเมื่อคืนนี้หน้าห้านสะเทือนเลื่อนลั่นเลยจ้า
เอฟซีพ่อยกแม่ยกโอ้โห แห่มาคล้องมาลัยให้กำลังใจนางเอกหมอลำคนใหม่กันเพียบเลย
แล้วเวทีที่พี่หญิงขึ้นเป็นครั้งแรกก็ดังระดับประเทศด้วยค่ะ
เสียงอีสานจ้าพ่อแม่พี่น้องของแม่นกน้อยอุไรพรนี่แหละค่ะ
มาตั้งวงทำการแสดงที่หมอชิดสองแม้ว่าจะเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้ขึ้นโชว์บนเวทีหมอลำ
แต่พี่หญิงบอกเลยว่าทุ่มเทจัดเต็มแบบสุดค่ะ
ฟาดชุดราตีสุ่มสีชมพูเล่นแสงวิบวับวิบวับเลย
แล้วก็ขึ้นเวทีหมอลำทั้งทีก็ต้องร้องเพลงหมอลำสิคะคุณ
ลีลาน้ำเสียงของพี่หญิงในเวอร์ชันนางเอกหมอลำจะเป็นยังไงไปดูกันจ้า
ร้องหมอลำพอใครแหน่ไหมคะ พอใครแหน่อยู่เนาะอะเดี๋ยวพอใครแหน่ตบมือดังๆให้ฟังสักบาทเนี่ย ล่ะพอใครแน่อยู่บอ

คืออย่างนี้ช่วงสายที่ผ่านมาพี่หญิงก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐของเราเลยบอก
ตอนนี้ยังตื่นเต้นไม่หายจากเมื่อคืนนะจับหัวใจยังตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่เลยเป็นนักร้องมาเกือบยี่สิบปีค่ะเพิ่งมีโอกาสได้ร้องหมอลำครั้งแรกในชีวิตหลายคนไม่ทราบนะเราก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าพี่หญิงเนี่ยเป็นลูกหลานชาวอีสานเป็นสาวชัยภูมิจ้า
งานเมื่อคืนเนี่ยทั้งตื่นเต้นแล้วก็ตื้นตันเลย
ที่สำคัญพี่หญิงบอกเป็นเกียรติมากจริงที่ได้ขึ้นเวทีของตำนานหมอลำอย่างแม่นกน้อยอุไรพรค่ะ

ตอนนี้เนี่ยกำลังแรงใจแรงกายเนี่ย

ตอนนี้พี่หญิงติดใจเวทีหมอลำซะแล้ว
พร้อมรับทุกงานเลยจ้า
คือเมื่อคืนคือสนุกมาก

อาศัยความชอบในเพลงหมอลำเหมือนกัน
ก็เลยร้องออกไปด้วยความตื่นเต้น เจอแม่นกเนาะอันนี้คือไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว
มีโอกาสได้กอดแม่นกน้อยด้วยค่ะ ค่ะ ค่ะโหกอดแล้วก็ร้องไห้กันด้วยนะ
ฝันที่ไม่เคยฝันสุดท้ายเป็นไงยี่สิบปีก็ยังไม่สายได้ขึ้นเวทีในฝันนะ
ดีใจกับพี่หญิงด้วยเอาเป็นว่าใครหาจ้างนะอยากจะจ้างนักร้องหมอลำหน้าใหม่ก็เชิญเลยค่ะ
คุณหญิงทิติการนะคะ ใช่นะอาจจะเป็นความเชื่อหรือเปล่าเพราะว่าพี่แกบอกตั้งแต่ไปทำจมูกใหม่มา
ทำดั้งมา เปลี่ยนโงเห้งความปังเนี่ยมันมามากเลย เปลี่ยนโงเห้งเนาะ
ถ้ายังไงเวทีหมอลำเวทีไหนนะ ว่างอยู่จ้างพี่หญิงได้เลยนะคะ ค่ะ ค่ะ
เห็นแล้วมันแบบว่าแซ่บแซ่บแซ่บแซ่บแซ่บทั้งเพชรทั้งแซ่บแซ่บก็ตึงสวง